มาดูกิจกรรมจิตอาสาของคนในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ ครอบครัวของพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะค่ะก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมเป็นจิตอาสานะคะด้วยการแจกเสื้อสีดำให้กับประชาชนที่ขาดแคลนเสื้อผ้าในการแต่งกายเพื่อไว้ทุกข์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้ครับ วยค่ะ เหล่าคนดังก็ยังคงแสดงน้ำจิตน้ำใจนะคะเป็นจิตอาสากันเป็นจำนวนมากแต่ว่าไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในพื้นที่ท้อง

นำออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนทางครอบครัวทำขึ้นมาเองเลยค่ะเพื่อน้องถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าก็จะมอบให้กับคนที่ไม่มีเสื้อดำใส่แต่ย้ำว่าไม่ให้นำไปขายต่อหรือว่าไม่ได้นำมาขายแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้ใครลอกเลียนแบบนำไปขายเพื่อประโยชน์อื่นอื่นด้วยค่ะ